เพราะว่าแรปมากรัวมากและเร็วมากด้วย
ต้องยอมรับเลยว่าคนภาคเรือยาวนี่เก่งจริงนี่
เราก็ลุ้นกันจนเหนื่อยตามไปเหมือนกันนะ
ลุ้นกันแบบตาไม่กระพริบเลยกระพริบไม่ได้
กระพริบปุ๊บเอาเข้าเส้นชัย
น้องใบตองครับมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นฮะ

การแข่งขันเรือยาวประเพณีจัดขึ้นที่สนามลำน้ำเจ้าพระยาหน้าวัดป่าโมก
วรวิหารอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะคะ
การแข่งขันค่ะจัดขึ้นเพื่อเป็นการนามัศกาลปิดทอง
หลวงพ่อโตพระพุทธศัยญาติวัดป่าโมกนั่นเอง
การจัดการแข่งขันเจ้าสายน้ำในครั้งนี้เนี่ย
ก็มีทีมที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดแปดทีม
แต่ละทีมก็แข่งกันอย่างดุเดือดจริงจังคุณดูสิ

จ้วงจ้วงพายจ้วงพายจ้วงพายจ้วงพายเข้าเส้นชัย เออเอา

ดิฉันยังอ่านไม่จบเลยเขาเข้าใจกัน
สามรอบ เขาแข่ง

แข่งกันแบบไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ
แต่ที่จริงจังกว่าคนแข่งก็คือคนภาคนี่แหละ
ต้องบิ้วให้มันได้อารมณ์ไงคุณ
ที่สะดุดตาสะดุดใจตรงนี้
นี่นี่เขามีวงปีภาษมาด้วยเหรอคะ
เสียงอย่างนี้นึกถึงมวยไทยนะ
อันนี้คือปี่พาดนะคะ
แต่เขาไม่ได้มาผิดงานนะคะ

ดิฉันรู้นะคะว่าพี่เนี่ยเขามาทำไมกัน

ไปดูสิคะ คดี ไม่พอ อย่านี้ ขอ มี หันทาง รับช้า โอ้โห

ท้องเรื่องอันตัวเรา

เรือได้ด้วย มัน สุดยอด

นี้ เตรงเตรงและช่วง นี้
เตรงเตรงเตรงเตรงเตรงเต
เตรงเตรงเตรงเตรงเตรง
ปี จบสวยงามมาก